เมื่อวานนี้สามขุนพลน้าแอดน้าเล็กพี่เทียรี่นะคะ

คอนเสิร์ตกวีคีตาความรักค่ะ
คราวนี้แขกรับเชิญนะคะพี่เสกโลโซก็มานะ

ขุนพลเหล่านี้มารับรองว่าปั๊วแน่นอน

ก็จะมีพี่เสกโลโซยังไม่ได้ติดต่อเลยนะเนี่ย

ของผมถูกมอบหมายในเรื่องดนตรี
ก็พาร์ทดนตรีก็เตรียมไว้เยอะนะครับ

มันไม่ยากมันยากตรงที่ว่า

นะครับแล้วก็ว่าจะทำยังไงกับมัน
ให้มัน เพราะที่สุด

หกเจ็ด กรกฎาคมนี้รับรองว่าปั๊วแน่นอน
เพลงโอ้โหฮิตต่างมามากมายกันเลยล่ะค่ะ

คอเพลงเพื่อชีวิตแน่นอนค่ะ